คุณผู้ชมฮะเรามาดูคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่พังงานะครับ
ฆ่าโหดศพยัดถังขยะจนมีคนเข้าไปเจอนะครับ
เพราะว่าถังถูกทิ้งลงไปในเหว
แล้วทีนี้ฝาถังมันเปิดมีศีรษะมีผมโผล่ออกมา
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
กรณีพบศพของนางสาวสุพัตรายอดแก้วอายุสามสิบปีนะครับ
จริงเป็นชาวจังหวัดสุราธานีแต่ไปถูกฆ่ายัดศพ
แล้วก็ทิ้งศพในถังพลาสติกสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตรนะฮะ
ทิ้งไว้ข้างถนนกลิ้งลงเหวไปประมาณสามสิบเมตรนะครับ
จุดพบศพบนยอดเขาศกบ้านท่าหันตำบลรมณีอำเภอปะกงจังหวัดพังงา
เรื่องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วันคุณผู้ชม
กว่าเจ้าหน้าที่จะเอาถังนี้ขึ้นมาได้ก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลลำบากเหมือนกันนะครับ
และกลิ่นศพฟุ้งกระจายเหม็นไปหมดเลยนะครับ
พอเอามาตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบร่องรอยคล้ายถูกทำร้ายด้วยของแข็งตามร่างกายหลายจุดนะครับ
แล้วก็ยังพบของใช้ส่วนตัวยัดไว้ในถังสีฟ้านี้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็บัตรประชาชน
ตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะถูกทำร้ายมาจากที่อื่นแล้วก็ยัดใส่ถัง
โดยที่ยังไม่เสียชีวิตก่อนนำมาทิ้งอำพรางที่จุดนี้นะครับ
แล้วก็คนที่มาพบก็คืออะไรรู้ไหมคุณ
พนักงานของทางหลวงเขาเขาจะมาตีช่องจราจรมาทำสีป้ายอะไรแบบนี้
แล้วก็มองลงไปเห็นถังอะไรมันเปิดอยู่เห็นผมโผล่ออกมา
และคิดว่าน่าจะเป็นศพแน่เพราะว่าตรงเขาศกเขาบอกว่า
มีคนมาทิ้งศพอำพรางไว้หลายศพแล้วนะ นะครับความคืบหน้าในคดีนะฮะ ค่ะ
ตำรวจสพกระปงนะฮะนำเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตมาตรวจสอบนะครับ
โดยมีแม่ของผู้เสียชีวิตและญาติเดินทางมาดู
แม่ยืนยันว่าเป็นเสื้อผ้าของลูกสาว
และมีการตรวจสอบข้าวของเครื่องใช้ที่พบในถังนี้ด้วยนะครับ
แม่ก็คือนางพวงรักชัยสิทธิ์แม่บอกว่าลูกสาวทำสวนยางพารา
หายตัวไปตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
โดยมีรถกระบะอิซูซุมารับที่บ้านในอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานี
เพราะว่าบ้านเกิดอยู่สุราชหลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อกลับมาหาแม่อีก
ระหว่างนั้นมีคนแจ้งข่าวว่าพบลูกสาวที่โน่นบ้างล่ะที่นั่นบ้างล่ะ
ตอนนั้นก็ดีใจนะว่าอย่างน้อยสักวันลูกก็คงกลับมา
แต่ทีนี้ไม่คิดว่าจะเจอลูกในสภาพถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
อยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ

ทะเลาะแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายกันเป็นประจำนะครับย้ายไปอยู่กับชายคนใหม่ได้ประมาณสองเดือนอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะฮะ
ตำรวจพาแม่ผู้เสียชีวิตไปดูศพที่โรงพยาบาลกระโปรงนะครับ
แล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเป็นการยืนยันแพทย์ตรวจสภาพศพอย่างละเอียด
พบว่าบริเวณท้ายถอยและศีรษะมีร่องรอยถูกของแข็งทุบ
ที่เชื่อว่าทำให้เสียชีวิตรวมทั้งแขนขวาผิดรูป
จะส่งศพไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลจังหวัดสุราธานีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะที่ที่บ้านผู้เสียชีวิตในตำบลพ่วงพรมคอน
อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานีนะครับ
ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านช่วยกันเตรียมพื้นที่
ในการรอรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลนะครับ
น้าผู้ตายเปิดเผยบอกว่าหลานสาวย้ายไปอยู่กับแฟนใหม่

แต่ไม่ทราบข่าวคราวเลยหลังจากนั้น
ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนผู้ชายนั้นชื่อนามสกุลอะไร
เพียงว่าเขาทะเลาะกันบ่อยบางครั้งทะเลาะรุนแรงนะครับ
หลังจากที่หลานสาวขาดการติดต่อไป
สาเหตุอาจจะเป็นเพราะทางญาติไม่อยากคบหากับผู้ชายให้คบหากับผู้ชายคนนี้
ทีนี้หลานสาวก็เลยไม่ติดต่อกับทางบ้านเลยนะครับ
มีรายงานว่าตำรวจกำลังขอหมายสาร
เข้าตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัย
คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
การฆ่ายัดถังครั้งนี้ต่อไป

ข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่พังงาแล้วก็ตามไล่ล่า
กลับมาถึงบ้านเกิดของผู้ตายก็คือสุราธานีด้วยนะครับ